คุณผู้ชมค่ะอัปเดตอาการป่วยของภรรยาพี่สมจิตจงจอหอนิดนึงก็แล้วกัน
หน้านี้ที่อาการหนักค่ะกับโรคภูมิแพ้ตัวเอง
พี่สมจิตก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ขยันทำมาหากินเรื่องครอบครัวก็ไม่ทิ้งนะ
แล้วก็เป็นคนที่ทำเพื่อครอบครัวสุดเลยสำหรับพี่สมจิต
หรือว่ากำนันถึก จากละครเรื่องดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งทางไทยรัฐทีวีของเราค่ะ ค่ะ
ถามถ่ายตอนนี้งานเป็นยังไงบ้างเห็นว่าละครจ่อคิวเพียบเลย
เจ้าตัวบอกว่าขยันทำงานเร่งเมคมันนี่เพื่อดูแลครอบครัว
โดยเฉพาะภรรยาที่กำลังป่วยด้วยโรคภูมิแพ้ตัวเองค่ะ
ตอนนี้อาการของภรรยาก็ดีขึ้นมาก
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องดูแลไม่ให้มีโรคแทรกซ้อน

เจ้าตัวเองค่ะก็ต้องเป็นอีกแรงสำคัญ
ที่จะอยู่เป็นกำลังใจเคียงข้างภรรยาแบบนี้นะคะ

ตอนนี้ภรรยาก็ดีขึ้นนะครับตอนนี้สองเดือนมาหาหมอครั้งหนึ่ง
ก็งดเรื่องอาหารที่หมอห้ามให้ออกกำลังกายให้พักผ่อนเยอะ
เราก็พยายามทำทำแล้วสุขภาพก็ดีขึ้น
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเนาะ
ก็จะต้องกินยาไปตลอดแหละ ตลอดชีวิตแต่ก็ลดยาลงบ้าง

คือเขามีภูมิแพ้ที่โดนไม่เหมือนคนอื่น
ภูมิอ่อนกว่าคนอื่นเพราะต้องอย่าให้เขาป่วย
อย่าให้ท้องเสียอย่าให้เป็นไข้อย่าให้เป็นโควิด

ไม่รู้หรือเห็นผมเป็นหม่ำจกมกไปแล้วมั้ง
เห็นผมเป็นหม่ำจกมกไปแล้วมั้ง

เขามีรอยยิ้มอยู่กับเราแล้วรู้สึกเออ
ใช่ให้พลังซึ่งกันและกัน ค่ะ อืม ฝากติดตามดอนบ้านดอยด้วย ใช่ค่ะ เป็นกำลังใจอยู่แล้วนะคะ คนรักครอบครัวแบบนี้ ใช่